เจาะประเด็นเรื่องของสถานการณ์การรัฐประหารในเมียนมากันบ้างนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาก็ส่งผลกระทบมาที่จุดผ่านแดนของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
ทางประธานหอการค้าจังหวัดตากก็บอกว่าถ้าหากทหารพม่ามีการสั่งปิดชายแดนจะส่งผลต่อเรื่องของยอดส่งออกสินค้าจากด่านนี้นับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
บริเวณด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ยังคงเปิดให้รถผ่านข้ามแดนได้ แต่ว่าชะงักกันเป็นช่วงสั้นๆ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่รอดูสถานการณ์ เพราะทหารเมียนมาเข้ายึดชายแดนจังหวัดเมียวดี โดยมีกองกำลังจากส่วนกลางเข้ามาควบคุม
แต่หลังจากนั้นค่ะด่านก็ยังคงเปิดให้รถสินค้าเข้าออกตามปกติ มีรถสินค้านับร้อยคันที่รอข้ามแดน
ส่วนช่องทางธรรมชาติท่าเรือผ่อนปรนตลอดลำน้ำเมยฐานเมียนมาสั่งห้ามบุคคลและสินค้าข้ามเด็ดขาด
มีกองกำลังติดอาวุธเนี่ยอยู่ประจำตามแนวชายแดนนะคะ เช่นเดียวกับบรรยากาศที่เกาะสองค่ะ
ทางใต้สุดของประเทศเมียนมาติดกับชายแดนด้านจังหวัดระนองเช้าที่ผ่านมา
ระบบสื่อสารทั้งสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่สามารถใช้งานได้ เพิ่งจะติดต่อใช้งานได้ช่วงบ่าย
ส่วนอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีไม่มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งเมียนมานะคะ
ทหารไทยก็ยังคงตรึงกำลังเข้มป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
โดยด่านชายแดนบ้านพระเจดีสามองค์อำเภอสังขระบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีประกาศงดการนำเข้าหรือส่งออกสินค้า
เนื่องมาจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้
แล้วก็ยังไม่มีกำหนดเปิดด่าน แต่มีกำลังทหารและหน่วยงานความมั่นคงที่ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติค่ะ
ซึ่งวันที่ สาม และ สี่ กุมภานี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีจะให้มีการผ่อนผันอนุญาตให้ส่งออกสินค้า
จากจังหวัดกาญจนบุรีข้ามไปฝั่งเมียนมาได้
ซึ่งทางฝั่งเมียนมาไม่ได้มีคำสั่งห้ามออกมาแต่อย่างใดยังคงเป็นไปตามเดิมนะคะ
ทางกองทัพเมียนมาก็ได้ประกาศรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนแล้วนะคะ
หลังจากที่ยอมถอยให้รัฐบาลพลเรือนภายใต้การนำของนางองซานซูจีเนี่ย
ดูแลบริหารปกครองประเทศมานานหลายปี ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
กองทัพเมียนมาภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก่อรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลนางองซานซูจีตามคาด
หลังมีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้
โดยกองทัพเมียนมาร์ออกแถลงการถึงเหตุผล

พร้อมกับประธานาธิบดีอูวินมิ้น

เพื่อประชาธิปไตยช่วงเช้าวันจันทร์ที่

เพื่อเป็นการตอบโต้การโกงการเลือกตั้ง
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ฉุกเฉินในประเทศเป็นเวลาหนึ่งปีด้วย

ได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วประเทศ

รวมทั้งแก่นำคนอื่นๆเตือนให้

ต้องกลับไปอยู่ในสภาพเดิมอีกครั้ง
สู่โลหะอย่างสหรัฐ
สู่ภาพเองเช่นที่สาวนี้
ก็ถึงไปพูดว่า
นางซูจีได้พอที่ที่ถึงกัน

นางซูจีได้มีโอกาสในการบริหารประเทศ

เป็นการเลือกตั้งที่เสรีที่สุดและยุติธรรมที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี
แต่เช้าวันนี้ซึ่งเป็นวันที่นางซูจีจะต้องเริ่มบริหารประเทศในสมัยที่ สอง
อย่างเป็นทางการกลับเกิดการทำรัฐประหารขึ้นก่อน
แต่ทุกคนต่างรู้ดีว่ากองทัพเมียนมายังคงมีอิทธิพลและอำนาจอยู่เบื้องหลังในการกำหนดทิศทาง
เนื่องจากรัฐธรรมนูลกำหนดให้หนึ่งในสี่ของที่นั่งในสภา
รวมทั้งเก้าอี้รัฐมนตรีในกระทรวงสำคัญได้แก่กระทรวงมหาดไทย
กระทรวงกลาโหมและกระทรวงกิจการชายแดน
ยังคงต้องเป็นคนของกองทัพ จึงนำมาสู่คำถามที่ว่าทำไมถึงต้องก่อรัฐประหารในเวลานี้
และยิ่งไปกว่านั้นคือคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
ได้คะแนนเสียงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าคะแนนความนิยมยังคงสูง
แม้ว่าจะต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มุสลิมชาวโรฮิงญา
โดยกลุ่มการเมืองที่กองทัพหนุนหลังต่างกล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้น
พร้อมกันนี้ยังกล่าวหาว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งล้มเหลวในการจัดการการเลือกตั้งที่ผ่านมา
จนทำให้รายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีความผิดปกติ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันคำกล่าวอ้างดังกล่าว
สื่อมวลชนในเมียนมาร์มองว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดการรัฐประหารวันนี้
คือความอับอายของกองทัพเมียนมาที่พ่ายแพ้ต่อการเลือกตั้ง
สะท้อนให้เห็นว่าคนที่เคยสนับสนุนกองทัพบางส่วนหันไปเลือกนางองซานซูจี
อกจากนี้ภาวะโรคระบาดและแรงกดดันจากนานาชาติในประเด็นชาวโรฮิงญา
กลับไม่ส่งผลใดต่อคะแนนความนิยมของนางซูจี
ยิ่งเป็นตัวเร่งให้กองทัพเมียนมาต้องทำอะไรสักอย่าง I think this is essentially the end of Aung San Suu Kyi's political career. After all, uh, she's getting old. There are questions about her health. Uh, there, there is little future for her, I believe, uh, at this point in time. And after all, I do think
สร้างความโกรธแค้นให้ประชาชนที่ไม่ต้องการกลับไปอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหาร
เพราะพวกเขายังคงมองว่านางซูจีจะเป็นประการสำคัญที่ป้องกันไม่ให้รัฐบาลทหารกลับมาอีก
ซึ่งหากหลังจากนี้ยังไม่มีการแก้ไขด้วยการเจรจาและเริ่มมีการประท้วงใหญ่เกิดขึ้น
เมียนมาอาจจะต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่อีกแน่นอน จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน